ตำรวจกำแพงเพชรเนี่ยไล่ล่ารถบิ๊กไบท์หนีด่าน

ปรากฏว่าบิ๊กไบท์ไปเสียหลักตกข้างทาง
ก็เลยรวบตัวได้ค้นตัวปุ๊บ
ผู้ต้องหาก็คือนายว่าวกล้าธนานะคะ

เป็นชาวตำบลเทพนครค่ะอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนี่แหละ
ประกอบอาชีพเป็นคนรับซื้อของเก่า
ก็ถูกรวบตัวได้บริเวณโรงเรียนบ้านหนองเต่าในตำบลสะแก้วนะคะ
หลังจากที่นายวาวเนี่ยขี่รถหนีด่านไปไกลกว่า สามสิบ กิโลเมตร
แล้วก็ไปเสียหลักหลุดโค้งตกทุ่งนาข้างทางค่ะ
ตำรวจก็รีบตามไปรวบตัวพอค้นตัวปุ๊บก็เจออย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ

ตำรวจเนี่ยเขาตั้งด่านจุดตรวจอยู่บนถนนสายถาวรวัฒนาไซงาม
นายว่าวคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาจากตำบลสลกบาท
กำลังจะกลับบ้านในพื้นที่สะสิงโตห่างจากจุดเสียหลัก ห้า กิโลเมตร
เจอด่านถูกโบกให้หยุดตรวจนายวาวตกใจเลยค่ะ
แทนที่จะหยุดเอาบิดไปเลยขี่หลบหนีไปเลยนะคะ
ตำรวจเขาก็รีบไล่ล่าตามไปติดติดกระทั่งพอเสียหลักปุ๊บนี่แหละค่ะ
ตำรวจเขาก็เลยสามารถเข้าไปควบคุมตัวได้
จะเอาไปเสพเองซื้อมาในราคา หนึ่งพัน บาทจากคนรู้จัก
ตำรวจเขาก็ยึดทั้งมอเตอร์ไซค์ยึดทั้งยาบ้า
แล้วก็นำตัวนายวาวส่งพนักงานสอบสวน
ให้สนสถานีตำรวจภูทรทรายทองวัฒนา
ดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ